ปิดท้ายข่าวเย็นวันนี้ด้วยข่าวสำคัญที่สุดของวันนี้นะคะ
ข่าวตัวเงินตัวทองค่ะอ่าตัวเงินตัวทองตัวหนึ่งเขาวิ่งเข้าบ้านค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกโอ้โหมาให้โชคให้ลาบแน่เลย
เพราะบ้านหลังนี้ปิดประตูแน่นหนาแต่เข้ามาได้ยังไง
แล้วบ้านหลังอื่นเปิดประตูทำไมไม่เข้า
สรุปสุดท้ายแล้วค่ะกู้ภัยก็ต้องมาเนี่ยค่ะ
เกลี้ยกล่อมเขามาพูดคุยกับเขา
ไปดูบางช่วงบางตอนที่เขาจับกลุ่มตัวตัวเงินตัวทองหน่อย
ค่ะ ของเลยค่อยๆค่อยๆ ไม่ต้องกลัว เอา
เฮ้ยเงียบมันไว้ดิมาดิ ของนี่ของดิ โอ้ยไว้ เอาเออเออ

ถามว่าเอาจักรยานไปทำไม จักรยานเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ในการจับตัวเงินตัวทองค่ะ
คือเขาสู้มือมากค่ะคุณคือต้องใช้ทุกอย่างที่อยู่ใกล้ตัว
แล้วคุณเห็นไหมตั้งสี่คนจะจับเขาได้เนี่ย
ต้องใช้กำลังถึงตั้งสี่คนเนี่ยนะคะส่วนบ้านเลขที่ที่ตัวเงินตัวทอง
เขาขอเข้าไปนอนพักผ่อนอาศัยสักแป๊บนึงเนี่ยนะคะ
บ้านเลขที่ เก้าสิบแปดทับเจ็ดสิบสาม อยู่ในตำบล สาลาแดงอำเภอเมืองอ่างทอง
ตัวเงินตัวทองเขาแอบเข้าไปนอนเกยสบายใจอยู่ในลานจอดรถนี่นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบเข้าไปช่วยจับตัวเขาใช้เวลาไม่นานหรอกค่ะ
แต่ว่าค่อนข้างทุลักทุเลอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
คนที่เห็นตอนแรกบอกว่าตกใจเพราะตัวมันใหญ่มาก
ไม่คิดว่าเป็นตัวเงินตัวทองคิดว่าเป็นจราเข้น้อย
ก็คล้ายอยู่หมายถึงว่าช่วงแรกนะที่หัวมันซุกเข้าไปอะ
ตัวมันใหญ่อยู่ไง อ่าเขาเอ๊ะจราเข้หรือเปล่าเนี่ยนะคะ
แต่สรุปสุดท้ายมันคือตัวเงินตัวทองเนี่ยนะคะและเพื่อนบ้านที่มายืนดู
และเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เชื่อว่าน่าจะเข้ามาให้โชคแน่
เพราะว่าบ้านหลังอื่นก็ปิดคือเปิดประตู

ทำไมถึงเลือกเข้าบ้านนี้เนี่ยนะคะเอาฟังเสียงเพื่อนบ้านค่ะ บ้านผมมันเปิดประตูแล้วจังหวะเนี่ย มันแทนที่เข้าบ้านผมผมไปซื้อกับข้าวมามันจะไปเข้าบ้านนี้ไง ใช่ไหมบ้านผมเองเปิดประตูอ้าเลยลงลงลงไปถ่ายดูเนี่ยมันน่าจะเข้าบ้าน สัตว์เลื้อยคลานเข้าบ้านประชาชนอาสาตรวจสอบเป็น ตัวเงินตัวทองเข้าบ้านสงสัย
จะมาให้โชคบ้านหลังนี้ครับ เก้าสิบแปดทับเจ็ดสิบสาม ครับ บ้านเลขที่ที่เกิดเหตุที่ตัวเงินตัวทองเขาชอบ

เนี่ยนะคะ เก้าสิบแปดทับเจ็ดสาม ค่ะ
ส่วนกู้ภัยเขาก็ไม่ได้เดินไปนะเขาต้องขับรถไปทำงานนะคุณนะ
อ่า ขับรถไปรถเนี่ยทะเบียน ห้า
หนึ่งสาม ค่ะโอ้เดี๋ยวกว่าจะจับตัวได้เนาะทั้งสี่คน
ให้โชคไหมเนาะ เอาไปลุ้นกันเอานะคะ ค่ะ